แต่กลับมาที่เรื่องเดิมกันก่อนตั้งแต่ปีที่แล้วยาวมาถึงปีนี้ก็ยังไม่จบนะคะ
หวยอลละเวงสามสิบล้านบาทเป็นการแย่งกรรมสิทธิ์กันระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
ก็ยังไม่สามารถที่จะฟันทงได้นะคะว่า สามสิบ ล้านบาทเป็นของใครกันแน่
หลักฐานต่างก็พลั่งพลูออกมาค่ะโดยเฉพาะคลิปเสียง
ซึ่งถือว่าเป็นไม้เด็ดไม้ตายมันพลั่งพลูออกมาหลักพันคลิป
ล่าสุดมีอีกมาอีกหนึ่งคลิปนะคะเขาบอกว่าอันนี้เป็นคลิปเด็ดเด็ดมากเด็ดที่สุดด้วยก็ได้
เพราะว่าต้นเสียงเนี่ยผู้ชายเสียงเหน่อคุณผู้ชมคิดตามนะ
ต้นเสียงคือผู้ชายเสียงเหน่อปลายเสียงคือผู้หญิงที่เรียกกันว่าผู้ชายเรียกว่าแม่
แต่ในคลิปที่มันเป็นไฮไลท์เนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยยอมรับตรงๆกับคู่สนทนาบอกว่า
ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทไม่ใช่ของเขาตั้งแต่แรกเพราะว่าไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ชุดนั้นมา
เขาบอกมันแพงก็ไม่ได้ซื้อมาแต่พอแต่พอเป็นเรื่องเป็นราวมันก็ตกกระดายพลอยโจรก็ต้องเอาอะนะ
แล้วฝ่ายชายในคลิปยอมรับตรงด้วยนะคะบอกว่าคือจำเป็นเรื่องของการวิ่งเต้นจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่
ช่วยเหลือเร่งรัดทางคดีคำว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่าหมายถึงตำรวจหรือเปล่านะคะ
แต่เอาล่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐานเด็ดที่ตำรวจจะต้องเอาคลิปนี้ไปพิสูจน์ในทางนิติวิทยาศาสตร์ให้ได้นะคะ
แล้วถามว่าในทางกฎหมายล่ะคลิปนี้สามารถเอาไปใช้เป็นหลักฐานในศาลได้ไหม
ทนายเกิดผลแก้วเกิดซึ่งเป็นทนายความชื่อดังบอกว่าคลิปเสียงล่าสุดที่มีการเผยแพร่
คลิปดังกล่าวสามารถเป็นหลักฐานในชั้นศาลได้ ส่วนจะมีผลต่อรูปคดีหรือไม่อย่างไรอันนี้
ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลท่าน แต่หากคลิปเสียงนี้เป็นหนึ่งใน สี่พันห้าร้อย คลิปเสียง
ที่เป็นหลักฐานในคดีอยู่แล้วคุณผู้ชมที่เป็นหลักฐานในคดีอยู่แล้วนะ สี่พันห้าร้อย คลิปเสียง
ก็ไม่มีปัญหาอะไร คู่กรณีสามารถร้องขอต่อศาลให้พิสูจน์ทราบคลิปเสียงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะอะฟังเสียงทนายเกิดผลกันหน่อยค่ะ ผู้ที่เอามาเปิดเผยถ้าไม่ใช่คู่ความในคดีมันก็ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลโดยตรงนะครับ เพราะว่าศาลจะกำหนดข้อ จะกำหนดข้อบังคับของศาลข้อกำหนดไว้ก็
เฉพาะคู่ความในคดีเป็นหลัก หรือหรือถ้าเป็นบุคคลภายนอกศาลก็ต้องกำหนดไว้ชัดเจนประเด็นประเด็นตรงนี้ก็คือว่าพยานฐานตรงนี้มันใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่า ทั้งหมด สี่พัน กว่าคลิปเนี่ยศาลมันขึ้นอยู่กับคู่ความจะนำพ
แสดงให้ศาลเห็นไหม แล้วจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่า
คลิปเสียงนั้นเป็นคลิปเสียงของคู่กรณีหรือฝ่ายครูปรีชาเป็นคนพูดจริง
ถ้าศาลเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงและเนื้อหานั้นเป็นจริงนะครับ
ไม่มีการตัดต่อไม่มีข้อความดัดแปลง
อย่างนี้ศาลก็อาจจะรับฟังเป็นพยานหลักฐาน
น้ำหนักที่พอเชื่อได้อาจจะยกฟ้องครูปีชา
แต่ถ้าฝ่ายฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งของครูจรูญตำรวจจรูญเนี่ยพิสูจน์ไปได้
ก็คือก็จะพิพากษาให้อีกฝ่ายครูหมวดจรูญเนี่ยแพ้
ถ้าอันนี้พูดถึงบางส่วนนะไม่ได้หมายถึงว่าคลิปทั้งหมดนะครับหมายถึงว่า

เพราะลำพังคลิปอย่างเดียวผมคิดว่าศาลไม่น่าจะฟังแค่คลิปอย่างเดียว
น่าจะประกอบด้วยพยานหลักฐานอื่นๆด้วยครับ
คดีนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการสืบพยานทั้งสองฝ่ายอยู่เนี่ยนะคะ
คือเนื่องจากว่าครูปรีชาเอาไปฟ้องร้องต่อสารเอง
เพราะว่าก่อนหน้านี้อายการยกฟ้องไป
แต่ครูปรีชาเนี่ยไปฟ้องต่อศาลเองเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการไต่สวนมูลฟ้องกันก่อนเนี่ยนะคะเอาล่ะมาถามเจ๊เจ๊กันหน่อยเจ๊เจ๊ที่ไปเป็นพยานฝั่งครูปรีชานะคะคนแรกเลยถามเจ๊เกียวเจ๊เกียวรู้เรื่องไหมมันมีคลิปออกมาแล้วเนี่ย คลิปล่าสุดเลยเนี่ยเจ๊เกียวบอกว่าก็ยอมรับนะว่าเสียงค่ะค่ะอืม
ผู้ชายในคลิปเนี่ยคล้ายกับครูปีชาแต่ไม่ขอออกความคิดเห็น
เพราะไม่มั่นใจว่าจุดประสงค์ที่พูดในคลิป

ทุกวันนี้เรื่องของการตัดต่อทำคลิปต่างก็มีเยอะแยะ
โดยเธอไม่สามารถไปตรวจสอบได้เพราะฉะนั้น
เจ๊เกียวบอกว่าไม่ฟันทงว่าเป็นเสียงครูปรีชานะคะ
เรื่องคลิป เรื่องการตัดต่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย

มันก็เกินความสามารถที่เจ๊จะไปพิสูจน์
อันนี้ในมุมมองของเจ๊เกียวนะไม่ไม่ขอออกความคิดเห็นว่า
มันใช่คำพูดเขาไหมแล้วเขาพูดเนี่ย
มันเป้าหมายยังไงเจ๊ไม่ทราบ
แต่คือเจ๊รู้แค่การซื้อขายเห็นเลข

เป็นใครอยู่กระบวนการไหนของละครเรื่องนี้เนี่ยย้อนความนิดหนึ่งค่ะ
เจ๊พัดเนี่ยก็คือคนที่อ้างว่าไปขายลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนห้า

แล้วเจ๊บ้าบินไปขายต่อให้กับครูปรีชา

ก็คือครูปีชารับมารับมาจากมือเจ๊บ้าบิน

เจ๊เกียวย้ำด้วยนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ในไลน์ในเฟซเนี่ยเรื่องนี้เขาไม่รู้เรื่อง
ที่ไปเป็นพยานให้ครูปรีชาเพราะเห็นแล้วก็ยืนยันได้ว่า
อยู่ในแผงของเจ๊พัดจริง

ของเจ๊เกียวก็มีเลขหน้าห้าสามสามเหมือนกันเลย

และตอนที่เจ๊บ้าบินมาซื้อต่อจากเจ๊พัดก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แล้วก็ยังหันไปหันไปดูเจ๊พัดเนี่ยนับสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่เลย
แล้วก็ยังทักท้วงทำนองที่ว่าเลขนี้ยังมีอยู่อีกเหรอ
จากนั้นเจ๊บ้าบินก็รับไปและครูปรีชาก็มารับรวมชุดอื่น
รวมเป็น สี่ ชุด ยืนยันว่าครูปรีชาเนี่ยมารับ ห้าสามสามเจ็ดสองหก ไปจากเจ๊บ้าบินจริงๆ
แต่ว่าในสี่ชุดนั้นมีเลขอะไรบ้างต้องให้เจ๊บ้าบินเป็นคนตอบ
นอกจากนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราตาดีค่ะ
ระหว่างที่มีการขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ผู้สื่อข่าวหันไปสังเกตเห็นว่ามีคนโทรศัพท์มา
มาหามาสอบถามเรื่องคลิปกับเจ๊พัด
พัฒน์ก็บอกว่าเป็นแฟนคลับจากปลาจีนบุรี
โทรมาสอบถามเรื่องของสารทุกข์สุขดิบ
แล้วก็ถามถึงคลิปเสียงล่าสุด
ก็มีคนถามกันเยอะแหละค่ะทั้งโทรทั้งไลน์
ยืนยันกับทุกคนไปนะคะบอกว่า
อยู่ที่แผงของเธอจริงก็คือแผงของเจ๊พัดจริง
ขายต่อให้กับเจ๊บ้าบินแล้วครูปรีชาก็มาซื้อต่อไป

คดีนี้อีกยาวค่ะยังไม่จบนะคะ
เพราะว่าจุดเริ่มต้นยังอยู่กันที่สารชั้นต้นกันอยู่เลย
แต่ละคนก็ยืนยันนะคะทางฝากฝั่งของเจ๊ทั้งหลาย
เขาก็บอกว่าเลขนี้มีจริงในแผงเขา
แต่ว่าก่อนหน้านี้อยากให้คุณผู้ชมย้อนไปถึงเรื่องของการที่ตำรวจ
มีการแถลงข่าวแต่ไม่ได้เป็นการแถลงปิดคดีนะ
ตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นไปได้

และฟังข้อมูลนี้จนมีความเชื่อว่าเพื่อนนั้นถูกรางวัลจริง
ก็เลยอำนวยความสะดวกด้วยการให้ปากคำว่าอย่างนั้น
อันนี้เป็นคำแถลงการของตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นกองปราบก็รับเรื่องมาทำต่อ
และที่สุดกองปราบก็รวบรวมพยานหลักฐานส่งให้อายการ
อายการเชื่อว่ามันไม่มีมูลก็เลยไม่สั่งฟ้อง
ที่สุดแล้วครูปีชาก็เลยไปฟ้องเอง
ครับแต่คลิปเสียงมันก็ชัดมากนะ
ชัดเหลือเกินคนเสียงเหน่อเนี่ย